ใครที่ต้องการจะติดตามเรื่องราวของหมูป่าอาคาเดมี่

แต่ว่าวันนี้หมูป่าทั้งสิบสองคนจะบวชแล้ว
ก็มีบวชเป็นสามเณรสิบเอ็ดรูปนะครับแล้วก็จะบวชเป็นพระ
ก็คือหนึ่งรูปก็คือโค้ชเอกนั่นเองนะครับ
แต่เมื่อวานทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นมีพิธีที่สำคัญสองพิธี
นั่นก็คือพิธีในช่วงเช้าคือพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ส่วนในช่วงเย็นเป็นพิธีปลงผมนาคนะครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ
ที่หลายคนบอกว่าถ้าดูแล้วจะต้องอนุโมทนาบุญเลยแหละ

เมื่อช่วงเช้าของวานนี้ในช่วงเวลาเก้านาฬิกานะครับ
น้องทีมหมูป่าได้ร่วมกันประกอบพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์

โดยทุกคนนั้นแต่งกายด้วยชุดสีขาวอยู่ในอาการสำรวม

ท่ามกลางครอบครัวและก็ญาติญาติที่เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพลียงกันนะครับ
จากนั้นพระครูประยุทธ์เจตยานุการรักษาเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
นำน้องๆทีมหมูป่าทั้ง สิบสอง คน ประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
สำหรับพิธีบวงสวงองค์พระธาตุดอยวาวจัดขึ้น
เพื่อเป็นการบอกกล่าวว่าจะมีพิธีมงคลเกิดขึ้น
นั่นก็คือพิธีบรรพชาสามเณรสิบเอ็ดรูป
และอุปสมบทพระหรือว่าโค้ชเอกอีกหนึ่งรูป
โดยในพิธีนี้ได้มีการจัดพานบายสีใหญ่หกพาน
พานบายสีเล็กสี่พาน
พร้อมเครื่องบวงสวงเป็นผลไม้เจ็ดชุด
ของหวานเก้าชุดพานหมากพลูบุหรี่

ได้ถือผ้าเวียนรอบองค์พระธาตุสามรอบ

ก่อนจะก้มลงกราบองค์พระธาตุสามครั้ง
แล้วก็นำผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับ

ก็ได้เดินไปเบื้องหน้าพระชายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณรานพระธาตุดอยวาว
และได้ก้มลงกราบเบื้องหน้าพระชายาลักษณ์อย่างพร้อมเพลียงกัน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงห่วงใยและทรงมีเมตตา
สนับสนุนภารกิจในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงครับ
พร้อมกันนี้นะครับได้ถวายพระราชกุศลในการบรรพชาอุปสมบทครั้งนี้

และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับ
นี่เป็นช่วงของขั้นตอนในพิธีในช่วงเช้านะครับ
จากนั้นครับทั้งหมดได้ก้มกราบขอขมาหน้ารูปของนาวาตรีสมานกุนัน
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นาวาตรีสมาน
ที่ได้เสียสละชีวิตของตัวเอง
เพื่อช่วยเหลือเด็กให้ออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้อย่างปลอดภัยนะครับ
วันนี้เด็กทั้งสิบสามคน ได้มากราบลาเพื่อที่จะบรรพชาอุปสมบท
ขอน้อมระลึกถึงคุณงามความดีที่นำจ่าแซมของน้องๆได้ช่วยเหลือ
ในขณะที่เด็กติดในถ้ำหลวง
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงบุญกุศลที่ได้กระทำมาแล้วก็ดี
จะได้เริ่มปฏิบัติบรรพชาอุปสมบทก็ดี
ขอตั้งสัจจะอธิษฐานขอถวายบุญนี้ส่งผลให้จ่าแซม
หรือนาวาตรีสมาน สู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าสุราลัย
โหสิกรรมให้กับเด็กทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ
คือการบวชครั้งนี้มีจุดประสงค์ที่สำคัญ สาม จุดประสงค์นะครับ
ก็คือเพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้านะครับ
จุดประสงค์ที่สองก็คืออุทิศส่วนกุศลให้แก่นาวาตรีสมานกุนัน
และจุดประสงค์อีกหนึ่งจุดประสงค์ก็คือทดแทนพระคุณของพ่อแม่
และพระคุณของเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละอุทิศช่วยเหลือให้ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้นะครับ
จากนั้นนะครับทุกคนก็ได้เดินลงมาถ่ายภาพหมู่หน้าป้าย
ในป้ายเขียนข้อความว่าขอบคุณคนทั้งโลกที่ช่วยเหลือทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงได้สำเร็จนะครับ
ก่อนจะเข้าไปซักซ้อมพิธีบรรพชาอุปสมบทภายในวิหารพระเจ้าอินสาม
เพื่อเตรียมเข้าสู่พิธีปลงผมในช่วงเย็นของเมื่อวานี้
เมื่อวานนี้คุณบรรยากาศนะโอ้โหญาติพี่น้องประชาชนแฟนคลับ
รวมทั้งสื่อมวลชนจำนวนมากมาร่วมงาน
เจ้าหน้าที่ต้องจัดระเบียบพื้นที่นะทั้งเรื่องของการจราจรเรื่องของจุดจอดรถ
แล้วก็ญาติโยมต่างก็สามารถเดินขึ้นบันไดหน้า
ขึ้นสู่พระธาตุดอยวาวได้นะครับ
เพราะเมื่อวานกันไว้เลยนะคะรถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามขึ้น

คือทุกคนอยากไปร่วมในการอนุโมทนาบุญครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมีเนี่ยนะ

จากสมุทรปราการก็มีจากกรุงเทพมหานครก็มี
อยากจะมาร่วมอนุโมทนาบุญ
อยากมาเห็นหน้าของน้องทุกคนด้วยนะคะ
แล้วก็ได้ดูบรรยากาศช่วงเช้าไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศช่วงเย็นเมื่อวานนี้กันบ้างค่ะ
เมื่อวานก็มีทั้งพิธีปลงผมหน้า

ซึ่งน้องอดุลไม่ได้ร่วมในการบวชครั้งนี้

แต่ว่าเมื่อวานน้องอดุลมาด้วยค่ะ

โดยนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก็ได้เป็นประธานฝ่ายคารวาส
และมีพระรัตนมุณี

ทำพิธีปลงผมทั้งสิบสองคน
โดยมีผู้ปกครองแล้วก็ประชาชน

พื้นที่บริเวณลานพระธาตุดอยวาวเลยนะคะ

เมื่อวานค่ะก่อนที่จะเริ่มพิธีในช่วงเย็น
ก็มีการถวายเครื่องราชศักระ
เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า นะคะ
หลังจากนั้นค่ะน้องทั้ง สิบสอง คนก็มีโค้ชเอกเป็นตัวแทน
คือจุดทูบจุดเทียนหน้ารูปของจ่าแซมนาวาตรีสมานกุนันวีรบุรุษถ้ำหลวงนะคะ
หลังจากนั้นพระสงฆ์ก็ได้เริ่มขลิบผมก่อน ตามด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะ
รวมถึงก็มีพ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วก็เปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงาน

ส่วนน้องอดุลค่ะก็มาร่วมงานในช่วงเย็น
มากับทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
แม้ว่าน้องจะนับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าน้องๆบอกว่าอยากจะมาร่วมยินดีกับเพื่อนๆ
แล้วก็ได้ไปกราบรูปของจ๋าแซมด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนายมานิตประกอบกิจ รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
บอกว่าพิธีปลงผมจะเน้นความเรียบง่ายตามแบบฉบับของล้านนา
คือมีการนำใบบัวมารองรับเส้นผมนาคหลังพิธีปลงผมแล้วเสร็จครับ
ก็จะให้นาคอาบน้ำขมิ้นส้มปล่อยค่ะ

ใช่ค่ะพอใส่ชุดครุยหน้าก็เข้าประกอบพิธี
อีกพิธีหนึ่งก็คือพิธีบายศรีสู่ขวัญ
ภายในวิหารพระเจ้าอินสารนะคะ
พิธีนี้ก็เป็นการสู่ขวัญแบบล้านนาค่ะ คุณผู้ชมเรียกว่าฮ้องขวัญนาคครับ
แล้วก็มีการมัดมือเพื่อที่จะเป็นการเรียกขวัญ
อันนี้มันเป็นความเชื่อว่าระหว่างที่น้องเข้าไปติดอยู่ในถ้ำ

ก็ต้องเรียกขวัญทั้งหมดเนี่ยกลับมาให้ครบนะคะ
เพื่อให้พร้อมทั้งทางร่างกายพร้อมทั้งทางจิตใจก่อนที่จะบวช
รวมถึงเป็นการระลึกถึงพระคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ซึ่งในการฮ้องขวัญเนี่ยนะคะได้นิมนต์พระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูน
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหารเป็นผู้ทำขวัญนาค
ซึ่งพระคุณเจ้าถือว่าเป็นผู้รู้ด้านขนบธรรมเนียมการทำขวัญนาคเป็นอย่างดี
แล้วก็วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดที่โค้ชเอกเคยบวชเรียนมาก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ ฟังเสียงรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ พิธีการปลงผม นะครับ เรา จะเตรียม ไว้ดอกบัว ใบบัว นะครับ เดิน แถวกิน ข้าวกินน้ำ ทำภารกิจส่วนตัวสี่โมงไปปะกันบนพระธาตุเด้อครับสามโมง กว่าๆ ก็เริ่มแล้วครับ เกินสี่โมงนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดจะมาเป็นประธานเนาะครับสาธุ ครับสาธุ องค์ละสี่ใบ นะครับคนละ สี่ใบ สำหรับ ที่จะ บรรพชาอุปสมบท ทั้งหมดมีอยู่ สิบสอง คนนะครับก็จะทั้งหมดอยู่สี่สิบแปดใบนะครับซึ่งใบบัวเนี่ยจะบ่งบอกสื่อถึงแบบว่า มนุษย์ของเราเนี่ย นะครับ ก็จะยัง เป็นบัวสี่เหล่าอยู่ใจ ว่าตอนนี้ เขาจะอยู่
ตามความเชื่อนี้นะครับก็ ขวัญของเราเนี่ยทั้งหมดในร่างกายของเราเนี่ยจะมีสามสิบสองขวัญด้วยกันนะครับ
ขวัญของเราเนี่ยจะไปอยู่ในตกในป่าในดอยในภูเขาในถ้ำอะไรต่างเนี่ย
ให้มาอยู่กับตัวกับตนก่อนก่อนที่จะทำการบรรพชาอุปสมบทนะครับ
ถึงจะครบนะครับไม่ใช่ว่าร่างกายนะครับในพระธรรมวินัยร่างกายจะครบแล้วขวัญไม่ครบนะครับ
จะไปอุปสมบทเนี่ยก็อย่างนี้อยู่นะครับบรรพชาอุปสมบทนะครับ
เพราะฉะนั้นขวัญสามสิบสองประการก็ต้องได้มาครบก่อน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าพิธีบวงสรวงหรือว่าพิธีปลงผมในช่วงเย็นเนี่ยนะคะครับ
ก็มีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก พอมาถึงเนี่ยก็อยากที่จะขอถ่ายภาพน้องๆเนี่ยนะคะ
ที่จะปลงผมด้วยนะคะ คือหลายคนอยากจะเห็นภาพเหล่านี้แหละครับ
ในพิธีขลิบผมแล้วก็ปรงผมนาคนะครับและหลังจากนี้สิ่งที่หลายคนอยากจะเห็นก็คือ
เมื่อ สิบสอง หมูป่า ใส่จีวร ใส่สบงเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นเณรกลายเป็นพระเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดังนั้นพูดถึงเรื่องของกำหนดการในวันนี้หน่อยก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ในช่วงเวลา แปด นาฬิกานี้นะครับ ในช่วง แปด นาฬิกาเนี่ยจะมีการตั้งขบวนที่วัดน้อยดอยตุง
เพื่อที่จะแห่นาคขึ้นไปที่พระธาตุดอยตุงเป็นระยะทางประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ
ซึ่งจะมีการจัดขบวนอย่างสวยงามตามแบบประเพณีล้านนา มีธง มีตุง มีเครื่องสักการะ
มีหมากสุ่มหมากเบงขบวนอัญเชิญผ้าไตรสิบสองผืนขบวนนาคขบวนเครื่องอัฐบริขารครับ
จากนั้นเวลาเก้านาฬิกานะครับจะเริ่มมีพิธีถวายพระไตรและพิธีบรรพชาอุปสมบท
และพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุงและเจ้าคณะอำเภอแม่สาย
หลังจากบรรพชาบรรพชาอุปสมบทเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับจะพักจำวัดที่วัดพระธาตุดอยตุงแห่งนี้หนึ่งคืน
โดยช่วงเช้าจะออกรับบาทฉันภัตตาหารเช้าก่อนจะเดินทางกลับมาจำวัดที่วัดพระธาตุดอยวาวนะครับ
เพื่อเข้าสู่ตารางปฏิบัติธรรมรับความรู้ตามหลักสูตรที่ได้จัดเตรียมไว้
จนถึงวันที่ สาม สิงหาคม แล้วก็จะได้มีการลาสิกขาในช่วงเช้าของวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ
แต่ว่าโค้ชเอกเองก็จะบวชอย่างน้อยหนึ่งพันศาหรือตามความตั้งใจ
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดในการลาศิกขานะครับเดี๋ยววันนี้พิธีจะเป็นอย่างไรนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ยังคงจะมีรายงานสดมาจากพื้นที่ของวัดพระธาตุดอยตุง
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยนะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ก็เป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการเป็นพิธีเมื่อวานนี้ด้วย
แล้วก็เนี่ยค่ะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ทางเพจไทยเนวิซิลเหมือนกันนะคะ
ก็มีการโพสต์ภาพนี้เลย โดยโพสต์ภาพวาดของนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
วันพระรหัสสบดีที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ กลุ่มเพื่อนซิลรวมถึงศิลปินเพลงเพื่อชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นน้าหงาคารวานน้าหว่องน้าซู คุณสมจิตจงจอหอ คุณสมรักคำสิง
คุณปิยพงศ์ผิวอ่อน แล้วก็ทีมนักเรียนนายเรือ เก้าหก รวมถึงทีมนิด้า ทีมศิลปินดาราเนี่ย
มีการจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลการกุศลขึ้นค่ะ เพื่อที่จะรำลึกถึงนาวาตรีสมานกุนัน
ตามเจตนารมณ์ของจ่าแซมนะคะ ที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะมีกิจกรรมนี้ค่ะ
หลังเสร็จสิ้นภารกิจน้องๆทีมหมูป่าอะคาเดมี่แล้ว ก็เลยทำให้ เพื่อนๆศิลปินเนี่ยนะคะ
ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วรายได้จากการบริจาคทั้งหมดก็จะมอบให้กับครอบครัวของนาวาตรีสมาน วีรบุรุษถ้ำหลวงนั่นเองนะคะ
จะจัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสามทุ่มของวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีคนแชร์แล้วก็คนคอมเมนต์เยอะมากเหมือนกัน
ซิลก็คงมากันเยอะนะฮะส่วนเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยนะ
บอกว่างานนี้เป็นการรับพระราชทานเลี้ยงโดยมี
อาหารพระราชทานและการแสดงต่างที่มีความเหมาะสมนะครับ
ทั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้

อย่างไรก็ตามนะครับในการจัดงานดังกล่าว
จะต้องดูเรื่องของสภาพอากาศ
ต้องดูการรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยามาก่อน

เพื่อรองรับคนจำนวนมากที่จะมาร่วมงาน
รัฐบาลได้มอบหมายให้ฝ่ายต่างไปดำเนินการนะครับ
โดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
รวมถึงในส่วนของกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศ
โดยงานฝ่ายความมั่นคงก็ประสานงานร่วมกันอย่างเต็มที่นะครับ

เป็นเรื่องที่หลายประเทศเขาชื่นชมประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่า
ไม่มีกิจการใดหรือการช่วยเหลือประชาชนครั้งใดในโลก
ที่มีความสำเร็จเท่ากับกรณีของเราอีกแล้ว
ดังนั้นเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงการบูรณาการร่วมกัน
ของทุกภาคส่วนในการทำงานอย่างเต็มที่
นี่คือความภาคภูมิใจนี่คือการชื่นชมน้ำใจของคนไทยทั่วทั้งประเทศ
แล้วก็น้ำใจจากต่างประเทศด้วยนะครับ
ก็ต้องดูนะการจัดงานเลี้ยงขอบคุณทุกภาคส่วน
จะเกิดขึ้นวันที่ หนึ่ง สิงหาคม นี้แล้วนะครับ หนึ่ง สิงหาคมนี้ค่ะ